คุณผู้ชมเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยปัจจุบันมันก็มีมิจฉาชีพเยอะ
คือบางทีเราเนี่ยยกเลิกเบอร์ไปแล้วแต่มีการเอาเบอร์ที่เราเคยใช้เนี่ยไปขายต่อ
สมมุติคุณไปซื้อเบอร์กับร้านร้านหนึ่งแต่เป็นเบอร์เก่าที่ผมเคยใช้
แต่มันกลายเป็นโปรไฟล์ของผมที่ไป
ไปโผล่ในมือถือของคุณ ทีนี้มีคนร้ายคนนี้เขาเห็นว่าอ้าวมันเด้งข้อมูลเก่าของคนเก่าขึ้นมา แล้วดันมีเพื่อนของคนเก่าเนี่ยแชทเข้าไปคุยเขาก็เลยสวมรอยคุยเป็นคนนั้นไปเลยครับ เออแล้วก็ไป โอ้โห อ้าว
ยืมเงินเพื่อนของคนที่เป็นเจ้าของเบอร์เก่าเนี่ยโอนเงินไปให้ แล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวแบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรกับวิธีการแบบนี้ ถูกต้อง เออทำไมถึงไม่ไปยกเลิกข้อมูลของคนเก่าให้ให้ให้ออกไปหมดก่อน ก่อนนำ นี่ต้องต้นทางเลยนะ เครือข่ายที่ให้บริการ ค่ะ
ก็กลายเป็นผู้เสียหายเกิดขึ้น ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ทางด้านของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงข่าว หลังจากที่ตามสืบไปจับกลุ่มได้คือนายสรายุทธอยู่สุขอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี เขามีหมายสารนะเป็นหมายสารของจังหวัดธัญบุรีในข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อ
คอมพิวเตอร์ปลอมโดยทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นก็เป็นของกลางมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็มีบัญชีธนาคารหนึ่งเล่มนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีดรคนหนึ่งชื่อว่าดรเรืองวิทย์เกรดสุวรรณอายุหกสิบสามปี
เขาได้ไปยกเลิกเบอร์มือถือแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม๒๕๕๙
ต่อมาเดือนธันวาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดมีผู้ชายคนหนึ่ง
เบอร์เดิมที่เขาเคยใช้นะครับนะฮะ
แล้วก็ไปสวมรอยพูดคุยกันกับเพื่อนและคนรู้จักของเขา
ยืมเงินเพื่อนเขาทำให้เสียหาย
ตำรวจก็เลยสืบสวนจนพบคนร้ายคนนี้
คนที่สวมรอยคือนายสรายุทธ์ก็เลยขออนุมัติออกหมายจับนะครับ

แล้วมีเพื่อนของดรคนนี้ทักมา

ผมผมเป็นคนซื้อเบอร์ใหม่ก็ไม่
คุยตามน้ำไปสวมรอยเป็นดรไปเลย
พร้อมกับแชทไปขอยืมเงินเพื่อน ยี่สิบเอ็ด คน แล้วมีคนหลงโอนไปให้เนี่ยสองครั้งครั้งละ ห้าพัน บาท
แล้วก็นำเงินนี้ไปใช้จ่ายจนสุดท้ายถูกตามสืบตามจับกลุ่มได้
ผลตำรวจโทษสุรเชษบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายได้ยกเลิกเบอร์ไปแล้ว
แล้วก็จะมีการนำปัญหานี้ไปคุยกับค่ายมือถือเพื่อแก้ปัญหาต่อไป
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าคุณผู้ชมจะยกเลิกเบอร์
โอ้โหมันยากมากเลยนะเอาจริงเพราะบางทีเดี๋ยวนี้เครื่องเนี่ยมันจะจำให้เราอัตโนมัติ
บางคนอ่านบางคนไม่ได้อ่านก็ตอบโอเคโอเคโอเคไป
แต่ใครจะคิดคือเรายกเลิกเบอร์ไปแล้ว
มันต้องใช้การไม่ได้ถูกไหมในส่วนตัวของคนที่ใช้อยู่แล้วใช่ไหม
จะต้องมีการหารือเกี่ยวกับทางแอปพลิเคชันด้วยในเรื่องของการใช้งานนะคะว่าจะมี
มาตรการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าอันนี้เรื่องใหญ่นะคะ
มันเป็นการคือมันเข้าถึงข้อมูลได้เลยนะแบบนี้ความปลอดภัยหายเลยนะ
เคยเจอเหมือนกันแล้วบางทีแบบว่าเรามีไลน์เพื่อนอยู่
แล้วจู่เพื่อนเอาเบอร์นี้ให้คุณพ่อคุณแม่เขาใช้
เราไปทักแล้วแบบกลายเป็นพ่อแม่เขาอย่างนี้

คือเพื่อนเราไงเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนเรา

ทักเฉยแบบนี้เออ
ต้องให้ค่ายมือถือจัดการเรื่องนี้ด้วย